คลุมคลั่งขึ้นมาจะทำร้ายด้วย

ตำรวจมา ลงแม่น้ำเลย

ถ้ากลับไม่เอากูนะใช่ไหม กูจะขึ้นนี่ก็ขึ้นไม่ได้
แปลว่านั้นนะงั้นคุณก็รอมั่ง
มีเถียงคนข้างบนด้วยนะ เห็นแล้ว

แอบอยู่แถวกอสว่าคุณผู้ชมฮะ
ก็อยู่ตรงนั้นครับโอ๊ตชื่อจริงคือพรเจริญสุขเอี่ยม
อายุสี่สิบเอ็ดแล้วนะใส่เสื้อยืดแดงกางเกงยีนขายาวครับ
ลงไปในแม่น้ำนครนายก ลอยอยู่ในนั้น
แล้วคิดเอาเองว่าคงไม่มีใครมองเห็นเขาละมั้ง
จ้า เออ จ้าเลยนะ พวกเราดูจากสตูยังเห็น ก็พยายามเรียกอยู่ เออครับ
ก็ไม่ยอมขึ้นมาอันนี้ช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม
เขตเทศบาลเมืองใกล้กับชุมชนฝั่งตลาดเก่าที่นครนายก
กู้ภัยก็เอาไฟส่องสว่างมาส่องทั่วแม่น้ำเลยนะ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมง ชัยธวัฒน์ตุ่นหมกครับ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกับตันยูก็ใส่ชุดชูชีพ
แล้วก็อาสามาเดี๋ยวผมลงไปเองก็จะลงไปจับตัวในโอ๊ตครับ
ผ่านไปพักใหญ่พี่ชัยธวัฒน์เนี่ยก็จับโอ๊ตลากกลับมา
มานี่โอ๊ตมานี่ลากกลับมาที่ฝั่งครับ
โอ๊ตไม่พอใจฮึดฮัดใหญ่เลยมองหน้าข่มขู่กู้ภัยด้วยนะ
บอกถ้าออกมาได้นะจะกลับมาแก้แค้นกู้ภัย
มาแล้วลากมา แล้วลากมาแล้ว ลากมาแล้ว นี่นี่นี่
ล็อกคอมาโอ๊ตมาโอ๊ตอย่าดิ้นโอ๊ตอย่าดิ้น
นี่กดตัวกดตัวลงไปโอ้โหโอ๊ตมองตาขวางเลยอะ
แล้วตำรวจก็ลากตัวโอ๊ตขึ้นจากน้ำครับ
ไหนดูหน่อยสิตามตัวมีอะไรหรือเปล่ามีสารเสพติดอะไรไหม
ไม่มีครับแต่มีอุปกรณ์
อาจจะเสพไปหมดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อุปกรณ์การเสพเนี่ยซ่อนอยู่ในกระเป๋า ค่ะ
โอ๊ตยอมรับว่าผมเสพมาจริงอ้าว
แม่อุตส่าห์ไม่พบยาแล้วนะแต่ดันยอมรับซะเอง
ยอมรับว่าเสพยามาแล้วก็เดินทางมาขอเงินจากญาติ
ก็ตังค์หมดแล้วเสพจนหมดแล้วเนี่ยแต่ญาติไม่ให้ครับ

ตำรวจก็เลยนำตัวโอ๊ตไปโรงพักดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปครับโอ้โหนี่ตำรวจมาห้านายเลยนะฮะ